ส่วนเรื่องราวของหมัดมวยที่ติดตามกันทุกเสาร์

เตรียมข้อมูลไปแล้วกับคู่เอกนำรายการนะครับ
ลำน้ำมูลเล็กเจอกับชนะเพชรครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้น่าสนใจเลยนะครับ
มุมแดงลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าท้าดวลเชิงชนะเพชรนำแสงก่อสร้างครับ
มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสดเจอกับเก๋าหมัดแรกแข้งเลยครับ
คู่นี้นะครับ มุมน้ำเงินเนี่ยเคยแพ้พี่ชายมุมแดงมาครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
เที่ยวนี้กะมาล้างแค้นกับน้องชายแทนเดี๋ยวดูนะครับว่าจะใช้ของหนักๆอัดจนร่วง
หรือว่าเดินเข้าไปโดนเตะล่อเป้าพิกัดท้าใจเซียนเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์
มุมแดงเนี่ยปล่อยขึ้นไปน้ำเงินลดลงมามาเจอกันตรงกลางพอดี
ส่วนพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครไปฟังกันครับ
มวยคู่นี้ครับผมดูไปที่ลำน้ำมูลเล็กครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเจ้าความฉลาดครับ
เอาชนะชนะเพชรไปท้ายๆครับ
แฟนมวยส่วนใหญ่เห็นเหมือนพี่ชัยนะครับว่าเริ่มจากน้าชูทางด่วนชอบมุมแดง
ลำน้ำมูลเล็กจังหวะฝีมือดีแข้งซ้ายจัดจ้านเชิงชกเฉลียวฉลาด
พี่บักโจ้โคราชชอบมุมแดงได้เปรียบรูปร่างสูงยาวเหลี่ยมมวยสมองดีเตะบัดขาคู่ชกเก่งที่เด็ดที่ขาดดีกว่า
พี่ชายมินบุรีก็ชอบแดงเช่นกันบอกว่ารูปร่างช่วงชกได้เปรียบซ้อมค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีเสียดสีไปแล้วจะชนะไปปลาย
ขณะที่พี่หนุ่มเดินสายนี่เห็นต่างชอบน้ำเงินแม้ว่าชื่อเสียงเมืองกรุงจะเป็นรองแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ
ผู้ชกมีแข้งซ้ายอย่างเดียวขอให้เดินกอดรัดฟัดตีให้ตลอดรับรองโอกาสชนะมีสูง
แล้วคุณล่ะชอบใครสดหรือเก๋าเจอกันเสาร์นี้นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ